ไปดูเรื่องราวของอาหารกันบ้างดีกว่าหิวแล้ว
เรื่องนี้ไม่ต้องรอดวงนะคะเพราะว่าของดีแบบนี้เราจะบอกกัน
เป็นธรรมชาติของเราเหมือนกันนะคะพาไปดูเรื่องราวของเส้นกันดีกว่า
พาไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะนอกจากที่ท่องเที่ยวอย่างทะเลบัวแดงแล้ว
เขายังมีเมนูที่มีส่วนประกอบของบัวเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วย
สวยมาก สวยไหม โอ้โหบรรยากาศดีเนาะ
บัวแดงยามพบค่ำพระอาทิตย์กำลังตก
มีดอกบัวสีชมพูชูช่อสวัยงดงาม
เจ้านิวนาวกับอเจ้าใบตองควรจะไปนั่งเรือแล้วก็พายเรืออยู่ในนั้นนะ
แล้วก็มาที่ร้านนี้มาเดอร์บัวค่ะ
ร้านนี้นะคะดูผิวเผินอาจจะเหมือนร้านอาหารธรรมดาค่ะ
แต่ว่าถ้าได้เปิดเมนูข้างในแล้วนะคะ
คุณจะเห็นความพิเศษด้วยการที่เขาเอารากบัวนี่แหละ
มาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเมนูอาหาร
เห็นไหม ปกติแล้วเคยทานแต่เป็นน้ำรากบัวหรือว่าใส่ในพวกเต้าทึงอะไรอย่างเงี้ยคุณขนมหวาน
มันจะต้องเชื่อมใช่ไหม
เป็นอาหารเอามาเป็นส่วนหนึ่งของเมนูก๋วยจับยวนรากบัวจ้า

นี่ไงหน้าตามันน่ารับทานยิ่งนัก

ชาวบ้านเขาเรียกก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยนะคะว่าข้าวเปียกเส้นก๋วยจับยวน
เป็นเส้นเหนียวยาวเนี่ยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้เลยทีเดียว
และถ้าใครมาอุดรธานีไม่ได้กินก๋วยจับยวนถือว่ามาไม่ถึง
เพราะที่นี่พิเศษกว่าที่ไหนไหนการันตีว่าไม่มีนะคะเพราะว่าเขามีรากบัว
รากบัวเนี่ยจะชูความหอมหวานให้กับน้ำซุป เสิร์ฟพร้อมกับกระดูกหมูชิ้นโต

ใช่เคี้ยวกันได้ทั้งชิ้นเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนประกอบก็คือหมูยอ
รากบัวต้มรับรองว่าอร่อยเหาะน่ารับประทานน้ำลาย ไหลเลย ล่ะ เห็นมีใส่หอม เจียว
มันจะหอมขึ้นจมูกเลยล่ะจะบอกให้
รากบัวก็จะกรุบนิดนึงถูกไหม
เอาเป็นว่าเห็นแบบนี้แล้วไปลิ้มลองกันได้เลยนะคะ
ร้านตั้งอยู่ทางเข้าทะเลบัวแดงหนองหานเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ไม่มีวันหยุดโทรศัพท์สอบถามเส้นทางกันได้เลยนะคะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สาม เจ็ด สาม แปด สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งขึ้นให้แล้วนะคะ
ไปเที่ยวเที่ยวเสร็จถ่ายรูปเหนื่อยแล้วแวะกินก๋วยจับยวนที่มาเดอบัวกัน
อ่านะคะแน่นอนนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้คุณผู้ชมจะได้ชมแน่นอนในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ที่พี่น็อตวรลิศนะคะจะพาเราไปชิมเมนูเส้นแสนอร่อยทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมง
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูนะคะที่พี่น็อตจะพาเราไปอิ่มอร่อยกันที่เมือง
ดอกแคนดอกเสียงแคนดอกคูณที่ขอนแก่นนั่นเองนะคะ
เริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังตำนานความอร่อยกว่า สามสิบ ปี นี่
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ แป้งบาง นี่ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
ไส้ทะลักเป็นสูตรเก่าจากสกลนครที่ครองใจชาวขอนแก่นทุกเพศทุกวัย
นอกจากไปทานอะไรอร่อยไปเที่ยวได้ด้วย
ไปถ่ายรูปใส่ชุดแบบไทยสวยอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อุดรนี่ดีมากผมบอกเลยอะไรก็ดี
ไปหมดบ้านเมืองเขาสวยงามอาหารเขาก็อร่อย

จริงอะไรดีอะไรดีบ้านเมืองเขาดีควรจะไป